นายมีชัยฤชุพันธ์ประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
ระบุกับทีมข่าวการเมืองไทยรัฐทีวีนะคะว่า
หัวใจสำคัญของร่างรัฐธรรมนูลที่ใกล้ยกร่างเสร็จร่างแรกนั้น
จะมีกลไกสำคัญในเรื่องของการป้องกันฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติทุจริตงบประมาณแผ่นดินค่ะ
แล้วก็จะมีกลไกป้องกันทุจริตในเรื่องของการประพฤติมิชอบ
เพื่อเป็นการมอบของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนด้วยนะคะ
ติดตามรายละเอียดจากบทสัมภาษณ์ค่ะ
ประชาชนลำบากและเดือดร้อนมามากนะ
ด้วยเหตุเดียวคือการทุจริต ประพฤติมิชอบของผู้คนที่อยู่ในอำนาจ
เพราะฉะนั้นพวกเราต้องมาร่วมมือกัน เพื่อขจัดสิ่งเหล่านี้ออกไปให้พ้น
และชีวิตวันข้างหน้าของพวกเรามันจึงจะอยู่ได้อย่างสุขสงบ
ไม่ต้องไป ดิ้นรนเพื่อที่จะไปจิ้มกล้องใคร
เพราะนั้นเป็นเรื่องที่พวกเราต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือ
หัวใจสำคัญอีกอันหนึ่งของรัฐธรรมนูญนี้ก็คือ
พยายามที่จะทำการเมืองให้มันสะอาดขึ้น ให้ขจัดการทุจริตให้มันพ้นไป
เพราะว่าปัญหาสำคัญของบ้านเมืองเนี่ยมันคือการทุจริต
ถ้าถ้าไม่มีการทุจริตเสียแล้วเนี่ยมันทุกอย่างก็ง่ายขึ้น
การทะเลาะเบาะแว้งมันก็จะน้อยลง
ที่ผ่านมาเนี่ยในรัฐมนูลมันเขียนไว้อยู่ตลอดมา
ว่า ห้ามให้สสแปรยติเอางบประมาณไปใช้
และความจริงที่ปรากฏกันทั้งประเทศรู้กันหมดทุกส่วน
ตั้งแต่เด็กชงน้ำชาไปจนกระทั่งถึงนายกรัฐมนตรี รู้ว่ามีการทำ
สภางบประมาณเข้ามาถึงก็แปรยติตัดทิ้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ กองไว้
แต่ถ้าเมื่อไหร่รู้จับได้คาหนังคาเขามีหลักฐาน
สภาทั้งสภาต้องรับผิดชอบ สสที่โหวตให้นี่ ต้องไม่กลับมา
คณะรัฐมนตรีทั้งคณะ ที่ลงมติให้แปรยติเพิ่มเพื่อไปให้สสทำ
จริงเนี่ยมันคือจงใจไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญ
สมัยก่อนเนี่ยมันมันถูกถอดถอน คราวนี้ก็ต้องไปทั้งคณะ
เพราะฉะนั้นคณะรัฐมนตรีจะพ้นจากตำแหน่งทั้งคณะเนี่ยมันจะมีเหตุอีกเหตุหนึ่ง
คือทำไอ้ตัวนี้ ไว้ใจคุณไม่ได้อีกแล้วล่ะ
ต้องไม่กลับมาอีก
คราวนี้ผู้อำนวยการกับ อธิบดีกับปลัดกระทรวงที่ทำโครงการนี้

เราไปลงโทษเขา ทันทีทันใดโดยไม่มีเงื่อนไขก็ไม่ได้
เราก็จะเขียนเงื่อนไขไว้ว่า ถ้าคุณรู้ แล้วคุณทำ
โดยไม่มีหนังสือทักท้วงไว้ คุณต้องรับผิดชอบ
อย่าแรง เพราะเราจะแก้ คอร์รัปชัน
คุณปล่อยให้การละเมิดรัฐธรรมนูญ เห็นตำตาอยู่ ได้ยังไง